คุณผู้ชมวันนี้นะคะตำรวจคุมตัวนายพิสุทธิ์

พอเขาไม่ตายก็ตามไปเอามีดสปาต้าแทงเขาจนเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจต้องใช้กำลังถึงหนึ่งร้อยนายนะคะ
ในการคุ้มกันคือถามว่าเอาแล้ว
ทำไมต้องคุ้มกันด้วยคนทำผิดขนาดนี้

เพราะว่าถ้าเข้ามาเหมือนกับทำร้ายหรือว่ารุมประชาธรรมเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นคดีทำร้ายร่างกายของญาติญาติอีก
แต่แน่นอนญาติเนี่ยปรีเข้าไป
คือแบบหลายคนบอกไม่ไหวจริง

ที่ได้ยินเสียงตื๊ดเนี่ยคือต้องเซ็นเซอร์นะ
เพราะว่าเขาตะโกนด่ากันแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นเลย

ที่เขาโดนร่างแหไฟไหม้ไปด้วยค่ะ
เขาทนไม่ไหวเขาตบหัวดังเพี้ยเลยนะคะ
ก็คือมีจังหวะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
มันจะมีจังหวะที่เขาแบบปั๊บนี่เสื้อสีเขียวเนี่ยเห็นไหมคะ

อันนี้เป็นจังหวะที่ตำรวจสพบังปูนะคะคุมตัวในต้นนี่แหละไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ก่อเหตุฆ่าคุณนัทธนันหรือว่าคุณหมอนวัย สี่สิบห้า ปี เมื่อวันที่ หก มีนาคมนะคะ
อย่างที่บอกว่าถึงแม้จะใช้กำลังตำรวจหนึ่งร้อยนายแล้วอะ
เกือบเอาไม่อยู่อะค่ะเพราะชาวบ้านเขาโกรธแค้นกันจริง
หนึ่งในนั้นก็คือหลานชายของนายประภาษณ์
นายประภาษณ์คือคนขับรถสองแถวที่ในต้นลงไปขอน้ำดื่มจำได้ไหมคะ
ตอนแรกที่คุณหมอนบอกว่าเออแบบหิวน้ำอยากได้น้ำมาล้างตัว

ต้นเลยเดินลงจากรถแล้วก็มีคนขับสองแถวอยู่ก็เลยเดินไปขอน้ำ

ฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีลงมาจากรถแล้วไปขอให้เขาช่วย

คนหนึ่งเสื้อน้ำเงินใช่ตอนที่พยายามมาช่วยมากันกัน
มีสองคนซึ่งลุงประภาษณเนี่ยแกโดนสาดน้ำมันเข้าไปด้วย

เพราะว่าตอนที่ในต้นเห็นว่าคุณหมอนเอ้าวิ่งลงมาแล้วมาขอความช่วยเหลือก็เลยโมโห
เขาบอกเขาสติแตกคุมอะไรไม่ได้แล้วเลือดขึ้นหน้า
เดินกลับไปเอาขวดน้ำมันในรถมาสาดซ้ำ
แล้วเอาไฟแชคจุดแล้วก็ โยนเลย

นายสมพงศ์ซึ่งเป็นหลานชายของนายประภาษณ์นะคะเขาบอกเลยว่า
ผมโมโหมากนะผมอยากต่อยหน้าเขาด้วยซ้ำ
ทำไมต้องทำกับลุงผมขนาดนี้
ลงมาขอน้ำดื่มลุงผมก็ส่งน้ำดื่มให้
แล้วนี่ลุงผมต้องมาโดนอะไรแบบนี้เขาบอกเขาเป็นห่วงลุงมาก
ถ้าลุงเขารักษาตัวแล้วอาการดีขึ้นเมื่อไหร่

แล้วที่บอกว่าขับไปที่อำเภอบางประกง

เขาบอกอมพระมาพูดเขาก็ไม่เชื่อ

ถ้ามันฆ่ามันฆ่าตั้งแต่ตอนมัน หนีไปแล้ววันแรกครับ เราอยากให้เขารับกรรมยังไงบ้างกับคนที่เกิดเหตุ ก็

มองยังไงบ้างที่กับคุณลุงแกแบบใจดี

แบบนี้ ลุงแกก็บ่นอยู่เมื่อวานเนี่ยไม่น่าทำลุงเลย ปกติลุงเป็นคนช่วยเหลือช่วย
ใช่ครับแกเป็นคนนิสัยดีช่วยเหลือคน

โดยจุดแรกเนี่ยตำรวจมาที่จุดเกิดเหตุก่อนเลย
ก็คือจุดที่ไปแทงเขาจนเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ถ้าเราไล่เรียงตามคำรับสารภาพของในต้น
เริ่มแรกจริงคือเจ็ดโมงครึ่งหกมีนาคม
ในต้นไปรับคุณหมอนที่ป้ายรถเมย์หน้าปากซอยรถทิพย์
ซึ่งก็เป็นทางเข้าหอพักของทั้งคู่ที่เคยอยู่ด้วยกัน
แล้วพากันไปทำบุญที่วัดคลองเก้าในตำบลแพร่กษา

ตรงนี้คือป้ายรถเมย์ใช่ไหมหรือเปล่า
ปากทางเข้าใช่ไหมคะเนี่ยจุดแรกที่มารับตอนเจ็ดโมงครึ่ง
ป้ายรถเมย์ปากทางเข้าหอพักที่ทั้งคู่เคยอยู่ด้วยกัน
ที่ว่าจะพาคุณหมอนไปทำบุญใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ไปทำบุญด้วยกันที่วัดคลองเก้า
แล้วก็พอทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยขับรถมา
มาถึงจุดทำแผนจุดที่สองก็คือข้างสนามกอล์ฟที่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ข้างนิคมอุตสาหกรรมบางปูสองร้อยเมตร
ตรงนี้คือจุดที่ในต้นมานั่งคุยกันกับคุณหมอในรถ
บรรยากาศก็ดูเริ่มจะคลี่คลายแล้วดูใจเย็นลงแล้ว
เพราะมีการพูดคุยกันนอนเล่นกันอยู่ในรถ
ถึงขั้นถอนงอกให้กันนะคะครับดูเหมือนมันจะดีแล้ว
จนกระทั่งในต้นอ้างบอกว่าเหลือไปเห็นคุณหมอนแชทคุยกับผู้ชายคนอื่น
ก็เลยเลือดขึ้นหน้าทะเลาะมีปากเสียงกันอีก
เอาขวดน้ำมันที่เตรียมมาเนี่ยราดใส่ตัวคุณหมอแล้วก็ราดตัวเอง
กะจะจุดไฟเผาฆ่าตัวตายตามกันไปเลย
ซึ่งตรงจุดนี้ที่มาทำแผนเนี่ยนะคะขวดน้ำดื่มที่ในต้นใช้ใส่น้ำมันราดคุณหมอนยังอยู่เลยนะคะ
เขายังชี้คราบน้ำมันให้ตำรวจกับนักข่าวดูด้วยลองดูจังหวะนี้ค่ะนี่

นั้นก็ไปจุดสุดท้ายจุดที่สามนะคะ

จุดที่คุณหมอนบอกว่าขอเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหม
เพราะว่ามันแสบผิวไปหมดแล้วหลังจากที่โดนน้ำมันราดจนชุ่มตัวค่ะ
เธอก็เลยถอดเสื้อกับกางเกงเหลือแค่เสื้อในกางเกงในใช่ไหมคะ

แล้วก็เป็นจังหวะที่เธอบอกเธอหิวน้ำขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ต้นก็เลยลงจากรถไปเห็นเอาคุณประภาษณ์จอดอยู่พอดีเลย
คนขับสองแถวอยู่ข้างหน้าห่างไปไม่กี่เมตรเอง
ก็ลงไปขอน้ำจากนายประภาษณ์
และเป็นจังหวะที่คุณหมอนอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีลงมา
แล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเป็นคลิปทางด้านขวามือที่เราเห็นกันนะ
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยมันจะฆ่าหนูอะ
คลิปนี้แหละค่ะในต้นก็เลยสติแตก
จังหวะนี้เดินกลับไปดื่มน้ำไปด้วยนะ
เดินกลับไปที่รถเอาขวดน้ำมันที่ยังเหลืออยู่อะ
กลับมาสาดใส่ทั้งคุณหมอนใส่ทั้งนายประภาษณ์
ไฟแช็กโยนใส่ แล้วพอเขาวิ่งลงไปดับไฟกันในคลองที่อยู่ทางซ้ายมือ ก็ตามเอามีดสปาต้าไปแทงเขาห้าหกแผลจนเขาเสียชีวิตก่อนที่จะขับกระบะหนีไปที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะคะ จุดนี้จริงๆมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าจังหวะที่ตำรวจคุมตัวในต้นกลับขึ้นรถ
โอ้โห ชาวบ้านเขามารออยู่แล้วไง
เพราะมันคือจุดเกิดเหตุนะคะพี่อุ๋ย เนี่ย คือ
ถ้าให้ซูมออกเป็นมุมกว้างจะเห็นคนเยอะมากเลยนะคะ
ตำรวจก็ต้องรีบพาในต้นออกจากพื้นที่ตรงนั้นทันทีเลยนะคะ
ในทางคดีอย่างที่รายงานไปกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

จะฝากขังวันพรุ่งนี้ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
นี่นี่จังหวะนี้ค่ะโอ้โห
ตลบของจริงเห็นไหมคะ
เพราะคนคือพยายามจะเข้าไปให้ถึงตัวในต้นให้ได้ค่ะ
นี่ขณะคุณผู้ชมที่ดูออนไลน์อยู่ในยูทูปอย่างนี้
คือก็ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตด้วยนะ
เขาดูข่าวนี้เขายังโกรธแทนเลยพี่อุ๋ย
คือพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมเกินไป

และตามประวัติของในต้นเองก็เคยก่อคดีลักษณะแบบนี้มาแล้วด้วย
ใช่ บางคนบอกถ้าอยู่ตรงนั้นมีหยุมหัวไปแล้วอะ
นี่คือบรรยากาศการทำแผนวันนี้นะคะ
ส่วนที่วัดแสงอรุณที่บ้านหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
วันนี้ญาติก็ทำพิธีชาปนกิจร่างของคุณหมอน

รู้สึกว่าจะน่าจะประมาณเที่ยงคืนช่วงกลางดึกนะคะ
บรรยากาศก็แน่นอนเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ญาติคุณหมอนก็เปิดใจกับแจ๊คนัทวินนะคะบอกว่า
คนที่สร้างหนี้สินที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย
มันไม่ใช่คุณหมอนนะในต้นแหละ
น้าสาวเธอต้องคอยตามใช้หนี้ให้ตลอด
กระบะคันนั้นน่ะน้าสาวเธอไม่ได้อยากได้เลย
ต้นอะไรที่อยากได้ก็เลยออกรถมาตกลงบอกจะช่วยกันผ่อน
สุดท้ายคุณหมอนก็ผ่อนอยู่คนเดียว
ส่วนประเด็นเรื่องที่ไปคุยกับชายอื่น

ขอร้องอยากให้ฟังเสียงเธอหน่อย
เพราะว่าน้าเธอตอบโต้อะไรไม่ได้แล้ว
ขอเป็นตัวแทนพูดแทนคนตายได้ไหม
อันนี้มันเป็นข้ออ้างมากกว่าคนตายแล้วก็พูดไม่ได้เนอะอืมแต่ที่

น้าผู้หญิงเขาจะโทรมาเล่าให้ทางญาติทางอะไรอย่างนี้ฟังบ่อยอยู่อะค่ะ

ก็แบบมีปัญหากันเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องหนี้สินอะไรอย่างนี้ว่า
น้าผู้ชายไป หา
แบบสร้างแต่หนี้ให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
งานก็ไม่ยอมไปทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ญาติญาติและครอบครัวคุณหมอนกังวลอย่างเดียวเลยนะคะ
แม้ว่าในต้นจะถูกจับตัวไปแล้วคือกลัวว่าในต้นเนี่ยจะติดคุกไม่นานค่ะ
กลัวติดไม่นานแล้วได้รับการปล่อยตัวออกมา
แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาอาฆาตแค้นแล้วมาไล่ตามล้างแค้นคนอื่นในครอบครัวหรือเปล่า

ครอบครัวบอกว่าอยากให้ประหารชีวิตสถานเดียวค่ะ